เราทิ้งท้ายกันนะครับที่คลิปนะครับในช็อตเด็ดกีฬาเด็ดสังเวียนเดือดนะครับ
รายการที่ตามได้ในทุกๆวันเสาร์นะครับช่วงสี่ทุ่ม
แต่ว่าเสาร์นี้ไม่มีนะครับมีเสาร์หน้าหกสิงหาคมนะครับ
ในการต่อสู้ท่านอนและผมลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ